ก็เป็นก็ดีค่ะคือแพทย์ก็ได้ความรู้ในการเลี้ยงน้องด้วยอะไรอย่างนี้

แล้วก็ได้เขาเรียกว่าอย่างน้อยวันนี้คือเราเลี้ยงลูกเองด้วยค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีวิธีการหลายอย่างที่ทั้งของโบราณของสมัยคุณแม่เราสมัยเรา
แล้วก็สมัยใหม่ทำให้วันนี้เราก็ได้ผสมผสานแล้วก็ได้เทคนิคหลายอย่างกลับไปเลี้ยงลูกด้วย
เห็นว่าตอนนี้ฝึกซ้อมเรสซิ่งอย่างหนัก
ภารกิจอันใหญ่หลวงมาก
ก็จะมีสามภารกิจนะคะภารกิจแรกเลยก็คือตอนแรกเนี่ย
ถ้าเรสซิ่งเนี่ยเขาเรียกเป่าเปาได้ ก็ตอนแรกจะเป็น ห้า บาทเนาะ
เมื่อวานเราได้ไป ตุ้ยมาอีกสองบาทนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าน้องเรียกได้ก็จะเป็นเจ็ดบาท
แต่ว่าถ้าเรียกพี่มดดำได้ได้แสนนึง
แต่ถ้าเรียกพี่จ๋ายศินีได้ได้พี่จ๋าพี่จ๋าอย่างนี้ได้อีกห้าหมื่น
ตอนนี้แม่ก็ไม่ต้องอำลาวงการแล้วไม่ต้องทำอะไรสอนลูกลูกเรียกคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย

ก็เมื่อกี้ถามอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าเด็กส่วนใหญ่จะพูดได้คือตอนขวบนึง
เร็วที่สุดเลยก็คือแปดเดือน
แต่ว่า พี่วูดดี้กับคุณแม่กิฟต์เขาให้เวลาถึงหกเดือน
เดี๋ยวอาจจะต้องไปต่อรองว่าขอยืดเวลาหน่อย
ตอนนี้สี่เดือนให้เวลาอีกสองเดือน
เดี๋ยวจะต้องลองเทคนิคที่คุณหมอสอนวันนี้
แล้วเดี๋ยวจะดูว่าเอ๊ะได้หรือเปล่าจะทันหกเดือนไหม

ได้แล้วค่ะได้แล้วก็พัฒนาการของน้องตอนนี้ก็
คอแข็งเล่นของเล่นอะไรหลายอย่าง
ที่จริงมันสำหรับเด็กตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป
น้องเขาเล่นได้จับขวดนมเองได้
แล้วก็เริ่มแบบฟังเรามากขึ้น
เวลาเราพูดหรือเวลาอะไรเขาจะมีแบบเขาจะสนใจ
แล้วก็เหมือนจะค่อนข้างที่เวลาเราเรียกชื่อเขาอะไร
เขาเหมือนแบบแอบหันนิดนึงอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นเพราะหนึ่งเลี้ยงเอง

เหมือนที่อาจารย์บอกค่ะเหมือนถ้าเราเลี้ยงเอง
ให้เวลากับเขาเยอะเนี่ยเขาก็จะไปได้เร็วมากขึ้น
จริงน้องอาจจะไม่ได้ห่วง

เพราะว่าป๊าป๊าเขาค่อนข้างคิดถึงลูกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่ง
ป๊าป๊าเขากลัวคือเขากลัวว่าเขาจะแบบไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ลูกเรียนรู้หลายอย่างอะไรอย่างนี้
เหมือนว่าตอนนี้สี่เดือนแล้วแล้ว
เด็กก็เริ่มจะเริ่มจำหน้าพ่อหน้าแม่อะไรอย่างนี้
ตัวแพทย์คงคือถ้าแพทย์อะแพทย์ก็พยายามจริงอะ
คือป๊าป๊าด้วยซ้ำแต่มันอาจจะได้พ่วงกันไงคะป๊าป๊าเป่าเป่าป๊าป๊าเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วเวลาที่แพทย์พูดกับเขาเนี่ย
แพทย์ก็จะพูดว่าจำได้ไหมคะแบบนี้ไงที่ป๊าป๊าเคยสอนอะไร
ก็คือจะไม่ได้ไม่ให้เขารู้สึกว่าเราเลี้ยงเขาคนเดียว
อาจจะแค่เขาอาจจะไม่ได้เห็นหน้าป๊าป๊าแต่ว่าชื่อป๊าป๊ายังต้องอยู่ในสมองของเขา
ดูรูปอะไรอย่างงี้ของพี่เบนไหมพี่ ไม่ค่อยอะค่ะ เราไม่ได้ถึงขนาด

เหมือนเวลาเราทำอะไรอย่างนี้เราก็จะบอกนี่ไงที่ป๊าป๊าเคยสอน
ให้เขารู้สึกว่าเราแบบไม่ใช่มีแค่หมาม้านะหนูยังมีป๊าป๊าอีกคนนึงนะ
จริงคือแพทย์พาน้องไปทำงานด้วยตลอดอยู่แล้ว
เพราะว่าแพทย์ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงค่ะ
แล้วก็เหมือนงานอย่างของเรามันไม่ได้งานแบบโอ้โหเจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างนี้
งานเราก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
แล้วแพทย์ก็จะแบบเพื่อนคนไหนว่างก็ลากมาเป็นธาตุลูกเราแป๊บนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีแบบหลายๆคนติดต่อถามถามงานน้อง เบสซึ่ง ของ
ของเลสก็มีบ้างค่ะแต่เราก็ดูบางทีคือตอนนี้น้องเขาอาจจะชินกับคนเยอะ
แต่เขาจะไม่ชินกับเสียงดัง
อย่างเวลาเราพาไปออกรายการจะเห็นเลยแกจะวีดแตกมากคืออย่างเงียบ
แล้วแบบอยู่ดีก็ตบมืออย่างนี้เฮ่ขึ้นมาอย่างนี้เขาก็จะกรี๊ดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยอาจจะต้องให้เขาค่อยปรับตัว

คือเขาสี่เดือนด้วยไงคะแล้วเวลาเราเลี้ยงกันเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บ้านหรือว่าแบบไม่ได้พาหรือพาออกมา
คนก็ไม่ได้มาทำเสียงดังอะไรมากเขาอาจจะยังไม่ชิน
อย่างนี้ก็เป็นการที่ว่าพี่แพทย์ต้องเลือกรับงานในวงการบันเทิงเพิ่มมากขึ้นป่ะคะพี่
เรื่องจริงตอนแรกไม่คิดอันนี้พูดเลยว่าตอนแรกคิดว่า
เราสามารถกลับมาแบบเหมือนเดิมได้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้
แต่พอวันหนึ่งที่เราเลี้ยงลูกเองจริงแล้วเราก็เลยแบบโอ๊ยมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างนี้
งานอะไรที่มันนานมากหรือออกต่างจังหวัดบางทีเราก็แบบ
เงินก็อยากได้นะงานอยากไปทำนะแต่แบบโอ้โหเราติดลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะแบบไปไม่ได้จริงนอกจากงานอย่างเงี้ยในห้างหรือแบบ
งานอะไรที่มันแบบเราพาลูกมาได้อย่างนี้ไม่เกี่ยงเลยมาได้
ใช่ค่ะมันก็จะเหนื่อยหน่อยคือเราฝากใครเราก็ไม่สบายใจเท่าฝากคนกันเองใช่ไหม
แล้วเพื่อนเราก็ไม่ได้ว่างแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้ว่างทุกวันเขาก็มีภารกิจของเขา
รวมถึงครอบครัวแพทย์อย่างนี้น้องแพทย์ไหนจะแม่พี่แพทย์อีก
ก็แบ่งหน้าที่ให้น้องแพทย์ไปดูบ้านนู้นด้วยแล้วอะไรอย่างนี้
ช่วงตอนนี้แพทย์ก็วิ่งสองบ้านก็คือแพทย์ก็อยากให้ลูกอยู่กับคุณย่าด้วย
แล้วก็อยู่กับคุณยายด้วยเพราะฉะนั้นอะพักก็จะต้องแบ่งว่าเจ็ดวันเนี่ย
จะอยู่กับคุณย่ากี่วันแล้วก็อีกกี่วันแพทย์จะไปอยู่กับคุณยาย
คือแพทย์อยากให้เขาใกล้ชิดแบบนี้ค่ะว่าคุณย่าเวลาคุณย่าเอาไปเลี้ยงเอาไปเล่นอะ
นี่คือคุณย่าแต่อย่างคุณยายอย่างนี้เขาก็จะพาไปป้อนข้าวด้วย
เวลาแพทย์ป้อนข้าวคุณแม่ค่ะแพทย์ก็จะใส่เป้ให้เขาได้เห็น
ได้เรียนรู้ว่ามันเป็นหน้าที่นะลูกมันเป็นสิ่งที่หนูเนี่ยต้องทำ
แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพาเขาเข้าเป้อุ้มแล้วก็ป้อนข้าวแม่ด้วย
อย่างนี้ละครงดยาวเลยไหมคะ งดค่ะ คือจริงๆก็มีมีบ้างนะคะ
แต่ว่าเราก็จะแบบขอเป็นรับเชิญได้ก็ดีที่แบบไม่ต้องใช้คิวเราทั้งวัน
คือนะตอนนี้มันเผอิญว่ามันมีละครที่รอออนอีกสามเรื่องอะค่ะ
ซึ่งกำลังจะออนแอร์เราก็เลยคิดว่าเออการที่เราไม่ได้เล่นละคร
แต่เราก็ยังมีงานอย่างอื่นมันก็ยังไม่ได้หายไปเลยเราก็เลยยังโอเคอยู่
ต้องรอให้น้องเรสซิ่งกี่เดือน จริงๆอะแพทย์ว่าน่าอีกอีกสักพักนึง
ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรแนวโน้มอะไรที่มันดีขึ้น มีพี่เลี้ยงที่ไว้ใจได้
หรือใครที่มาแบบช่วยเราแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้ก็อาจจะ
อาจจะเร็วขึ้นกว่าเดิมที่ plan ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันง่ายอะค่ะ แต่งานพิธีกรก็เหมือนเดิมใช่ไหม
คือเราไปเนี่ยบางทีเราฝากเราเอาไปด้วยเลยก็ได้เพราะมันถ่ายในสตู
เขาก็มีห้องให้เราอยู่แล้วบางทีเราก็ดึงเพื่อนเราไปช่วยเลี้ยงน้อง เห็นมีว่าพี่วูดดี้จะพาไปทำฟุตบอลร่วมด้วย นะ
ตอนนี้คือด้วยความที่มันเช้ามากด้วยค่ะอย่างผู้หญิงผู้หญิงตอนเนี้ย
ก็มีพี่เขาก็ถามอยู่เหมือนกันว่าจะกลับไปหรือยังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่แพทย์ก็ยังต้องบอกว่ามันห้าวันเลยแล้วมันก็เช้าทุกวันแล้วมันเป็น
เวลาที่คุณชายเขาตื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบอย่างแต่ก่อนเราเราตัวคนเดียวเนอะ
เราตื่นปุ๊บเราวิ่งออกไปได้เลย แต่ตอนเนี้ยกว่าแพทจะออกจากบ้านได้เงี้ย
เอานมลูกหรือยังที่ปั๊มนมผ้าอ้อมแพมเพิร์ตเฮ้ยคือทุกอย่างอะมันมัน
แล้วบางทีเขาตื่นแล้วแบบเราจะแงะเขามาเลยอย่างเงี้ยบางทีก็แบบน้องสี่เดือนไง
เราก็แบบต้องรอนู่นรอนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าพี่วูดดี้ก็ทาบทามเราไว้แทนพี่กุ๊บกิ๊บอย่างนี้ใช่ไหม คือไม่ไม่ได้เชิงว่าทาบทามแทนนะคะ
เพราะเอิญว่าเขาสนใจมั้งตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่ว่ามันก็ติดอะไรหลายอย่างด้วยค่ะ
แล้วก็ภารกิจแม่ด้วยแล้วก็ ตอนนี้แพทย์ก็ยังทำงานให้ช่องอยู่ด้วยค่ะ ใช่
พี่ครับขอถามเรื่องแบบ คดีความนิดนึงตอนนี้มันไปถึงไหน
ก็คือของพี่เบ้นเนี่ยต้องบอกว่าแพทย์กับพี่เบ้นค่อนข้างที่เราจะแยกกันทำงานนะคะ
เพราะว่าเราใช้ทนายกันคนละชุดแล้วแพทย์ก็ไม่ถือว่าไม่อยากก้าวไก่แล้วกัน
ในส่วนของใครของใครของมันแล้วก็ทางของพี่เบ้นเนี่ยทางครอบครัวพี่เบ้นจะเป็นคนดูแลหลัก
แล้วเหมือนว่าเราก็ยังมีในส่วนของเราที่ยังไม่ได้จบด้วยค่ะ
ทางครอบครัวพี่เบ้นคุณแม่พี่เบ้นเขาก็บอกว่าโอเคแพทย์ก็ดูแลทางส่วนของแพทย์ไป
ซึ่งตอนนี้ของแพทย์เนี่ยก็เร็วนี้ก็คือวันที่สามเนี่ยค่ะแพทย์ก็ต้องไปสารอีกหนึ่งรอบ
ก็อาจจะไปรายงานตัวเฉยๆไม่ได้มีอะไรค่ะ แล้วก็ต้องรอดูว่าศาลจะนัดอีกทีเมื่อไหร่ อันนี้เราต้องชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมคะพี่แพท
ก็วันที่สามไปแค่รายงานตัวค่ะ ก็ตามตามตามที่ทางศาลนัด ก็คือพอครบฝากปุ๊บ ครบสี่ฝากปุ๊บเราก็ไปรายงานตัวค่ะ
มันก็พูดไม่ได้อะคือพูดไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องกังวลเรื่องไหนอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ว่าบทสรุปของตรงนี้มันจะไปอยู่ที่ตรงไหนมันก็กังวลไปทุกเรื่องอะค่ะ
เพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่คือมีเอกสารอะไรที่เราหาได้อะไรเราก็ให้เขาหมดแล้วอะค่ะ
เขาอยากจะรู้อะไรหรืออยากจะเช็คตรงไหนเราก็ให้เขาเช็คหมดเลยเพราะเราไม่เคยปิดบังทุกอย่าง
แล้วก็ทำทุกอย่างตรงหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของทางทางทางศาลหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ทางท่านต่างๆว่าจะมองเห็นเรื่องนี้เป็นยังไงอะค่ะ
พี่ไทยคะหลายๆคนก็ลุ้นว่าในส่วนของคดีพี่เบนซ์นี่มีโอกาสจะได้ลุ้นประกันตัวอะไรอย่างนี้ออกมา
เราก็ลุ้นค่ะ เราเนอะคนเป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องการคือเราอยากอยู่เป็นครอบครัว
เรื่องผิดเรื่องถูกอะตอนนี้ทุกคนคือตัดสินไปแล้วแหละแต่จริงๆอะ ศาลท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินออกมาว่า ว่าเราผิดเราถูกหรืออะไรยังไง
ซึ่งณตรงนี้เราก็เข้าไปก้าวไก่หรือทำอะไรไม่ได้เราก็ได้แค่ลุ้นไปกับทุกคนล่ะค่ะ
เราเป็นภรรยาเองเราก็ลุ้นว่าวันไหนนะที่เราจะได้อยู่กันเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ได้แค่ลุ้นทุกวันลุ้นไปพร้อมกันกับทุกคนค่ะ
คืออย่างที่บอกค่ะว่า มันเป็นส่วนในส่วนที่แพทย์ก็ไม่อยากถามทางฝั่งของพี่เบ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าอะ ไม่ถามก็ดีสักกว่าเราเองก็ ไม่ต้องเราก็ดูเรื่องของเราแล้วก็ดูลูกไปก็จบ

แพทย์โอเคค่ะคือ ไม่เป็นไรแพทย์ก็พูดกับตัวเองอย่างนี้ว่าคนเรา มันก็ต้องเจออะไรอย่างนี้แหละ
หนักหน่อยแต่แพทย์ก็เชื่อว่าคนอื่นก็เจอหนักกว่านี้ก็ยังผ่านยังรอดกันมาได้เลย
ระหว่างที่วันนี้ที่เราเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้มามันก็ทำให้แพทย์เข้มแข็งขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันทำให้แพทย์แบบมีสติมากขึ้นทุกวัน
แล้ววันนี้ที่เราเจอเรื่องหนักๆมาเราก็ยังมีคนที่เขายังอยู่เคียงข้างเรายังมีงานให้ทำพี่ๆยังเอ็นดูผู้ใหญ่ยังเอ็นดูมันโชคดีมากแล้วอะค่ะมากกว่าหลายๆคนที่เขาเจอเรื่องเหมือนเราเนี่ยแต่ทางออกเขาอาจจะตันกว่าเราก็ได้
ก็หวังว่าครอบครัวจะพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ
เราก็หวังอย่างนั้นเราก็หวังที่ที่แบบการเลี้ยงลูกคนเดียวมันก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยมากแต่ถ้าเราช่วยกันเลี้ยงมันก็ดีค่ะ